มาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับน้องชายของคุณเปิ้ลนาคอน

คุณเปิ้ลนาคอนมีการโพสต์ข้อความลงโลกโซเชียล
พูดถึงแล้วก็เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับน้องชายของเขาให้ฟัง

เพราะว่าถูกจี้ถูกปล้นเอาเงินไป
และตอนนี้น้องชายต้องพักรักษาตัว

แล้วก็ช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ด้วย
กรณีนี้นะครับคุณเปิ้ลนาคอนศิลาชัย

ได้โพสต์ข้อความขอความช่วยเหลือผ่านทางอินสตราแกรม
เล่าเหตุการณ์ที่น้องชายถูกจี้ชิงทรัพย์ที่ลาสเวกัส

ตีสองสามสิบของวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม
เมื่อคนไทยก็คือนายนาคินศิลาชัยน้องชายนะครับ

ขณะที่เดินออกมาจากโรงแรมจะไปลานจอดรถชั้นสี่
มีผู้ชายฝรั่งผิวขาวสองคนเข้ามาประชิดตัว
เอาปืนมาเจาะที่หัวพร้อมกับลั่นไกลแล้วนะ
บอกว่าไม่ได้ล้อเล่นนะจะยิงแล้วนะ
แล้วก็ปล้นเอาทุกอย่างที่มีทั้งกระเป๋าพาสปอร์ต

ก่อนจะหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย
โดยนายนาคินเกิดอาการหอบอย่างรุนแรงจากการวิ่งหนี
ตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลในลาสเวกัส
แล้วก็คุณเปิ้ลเขาวงเล็บว่าโหดมากเหตุการณ์นี้
ผมต้องทำยังไงต่อครับรัฐบาลไทยกรุณาช่วยด้วย
ไม่รู้จักใครส่วนตัวจริง

ประจำนครลอสแอนเจลิสที่รัฐแคลิฟอร์เนียของสหรัฐอเมริกา
ก็คือคุณพานุพลรักแต่งามนะครับ
ติดต่อกับนางสาวอัญชนาดวงสร้อยทอง
เพื่อนของคุณแชมป์นาคิน

จะมาถึงลาสเวกัสเพื่อจะเยี่ยมแม่ได้เพียงสองวัน

ในวันเกิดเหตุได้พาเพื่อนชื่อพันธการนะครับ
ไปที่โรงแรมซีซ่าพาเลส
ขณะลงรถที่ลานจอดรถชั้นสี่ของโรงแรม
ซึ่งไม่มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยดูแล
ก็มีสองคนร้ายน่าจะเป็นคนเม็กซิกัน
เอาปืนมาจ่อหัวของคุณแชมป์
แล้วก็จี้เอากระเป๋าเป้ขู่ว่าจะยิง
คือตอนแรกคุณแชมป์เขาก็ขัดขืนนะ
แต่ว่าคนร้ายขึ้นลำกล้อง
แล้วมันมีปลอกกระสุนตกออกมาจากปืนด้วย
นั่นแปลว่าพร้อมยิงแล้วก็มีกระสุนแล้วล่ะ
ใช่ครับคือคุณแชมป์ตกใจช็อกกับเหตุการณ์ล้มลงกับพื้น
คนร้ายก็เลยชิงกระเป๋าไปได้
ในกระเป๋าของแชมป์มีเงินสดประมาณ สี่พัน เหรียญ

บัตรเครดิตและเอกสารจำเป็นทุกอย่าง

ก็เข้าไปขอให้ทางโรงแรมเรียกรถพยาบาล

ตำรวจได้สอบสวนประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมง
แล้วก็ขอเปิดกล้องวงจรปิดของทางโรงแรมดู

นครลอสแอนเจลิสติดต่อกับแชมป์

ทีมข่าวของเราที่ประจำอยู่ที่นครลอสแอนเจลิส
ก็ทำงานเต็มที่เหมือนกันนะในการ

ก็คือคุณแชมป์นาคินน้องของคุณเปิ้ลนาคอนเนี่ยนะครับ